ฝนฟ้าเนี่ยจะเกิดขึ้นพื้นที่ไหนบ้างนะคะ

อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกันก่อนเลยนะคะ พื้นที่ที่มี

ฝนนะคะคุณผู้ชมส่วนมากแล้วก็จะ
เป็นทางภาคใต้ภาคตะวันออกรวมถึงภาคอีสาน
นั่นเองเพื่อให้ชัดเจนขึ้นเราดูแผนที่
อากาศนะคะเราจะเห็นเส้นความกดอากาศผ้า
ผ่านมานี่แหละค่ะบริเวณเส้นแถบนี้นะคะสีฟ้าสีน้ำเงินผ้า
ผ่านไปตอนกลางของประเทศรวมไปถึงตอนบนของประเทศ
นะคะก็คือแถบภาคเหนือภาคอีสาน
นั่นเองค่ะเนื่องจากว่ามีลมลมมรสุมตะวัน
ตกเฉียงใต้เป็นลมประจำฤดูพัดมานะคะก็หอบเอา
ฝนหอบเอาความชื้นพัดมาทำให้เกิดฝนรวมถึงมีหย่อมความร้อนตอนบนมา
ด้วยเหมือนกันก็เลยทำให้มีฝนเกิดขึ้นเอาอย่างนี้คุณผู้
ชมเราดูเรด้าดาวเทียมนะคะจากพื้นที่ที่อยู่บริเวณ
ตอนกลางของประเทศจะเห็นว่าตอนนี้กลุ่มฝนนะคะจะปก
คลุมบริเวณภาคตะวันออกรวมถึงตอนกลางของประเทศอย่างสมุ
ปราการตอนนี้ช่วงเวลานี้นะคะแถวประ
เวศลาดกระบังหนองจอกเนี่ยครึ้มบางพื้นที่ตกบาง
ที่ฝนซาไปแล้วแล้วเดี๋ยวกลุ่มฝนนี้
มันจะเคลื่อนไปฉะเชิงเซานครนายกต่อไป

ดังกล่าวแล้วเราดูจากโมเดลนี้นะคะช่วงเวลาบ่าย
โดยการติดต่อไปก็จะเกิดขึ้นการติดต่อไป

งเจ็ดโมงเนี่ยฝนยังตกในพื้นที่กรุงเทพและ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอยู่นะคะแล้วเดี๋ยวช่วงบ่าย
ลุ้นกันอีกทีนึงว่าฝนจะตกพื้นที่ไหนบ้างแต่ว่ามี
โอกาสตกนะคะช่วงนี้ดิฉันขอไป
ดูการกำจัดศัตรูพืชก่อนจะต้องปล่อยแมลงหางหนีบมา
ฆ่าหนอนกระทู้แม่มันทำกันเจ็บ
ใจเหลือเกินไปก่อนนะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ อะปล่อยปล่อยแมลง ไปเลย